คุณผู้ชมค่ะไปเช็คดวงกันหน่อยดีกว่า
เมื่อวานนี้วันเฮงวันรวยของหลายคน

แต่ว่าในเดือนสิงหาคมรับต้นเดือนมา
วงการบันเทิงของเราดาราหลายคนแหมยิ้มกันสุดใจกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ขาประจำค่ะยกให้แม่เขาเลยแม่ฮายอภพร

มาอีกแล้วงวดนี้มาเป็นปึกก็ยิ้มเป็นปึกเลยค่ะ
เพิ่งผ่านวันเกิดมาได้ไม่กี่วันนะ
ฮายของเรารับทรัพย์เป็นของขวัญให้ตัวเองคุณดู
คุณดูเออนี่คือเลขที่แม่ถูกนะ
ก็เลยเอาโชคมาโชว์ให้ดูเลย
แล้วคนที่ให้โชคพี่ฮายงวดนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ใครที่ไหน
คนใกล้ตัวพี่เอชายามิดชัย
ฮายเนี่ยเล่าให้ฟังว่าพี่เอมาเล่าความฝันนะ
พี่เอบอกว่าฝันเห็นโรงศพไง

เพราะว่าเออฝันเห็นโรงศพตีเป็นเลขอะไรดีนะ
โบ๊ะเชะศูนย์ศูนย์สี่รางวัลเลขท้าย
ใช่คุณนัทนี่แสดงว่าคุณซื้อลอตเตอรี่บ่อย
รางวัลสามตัวท้ายสิบสี่ใบกรุบกรุบ
คุณผู้ชมขาไปฟังเสียงคนดวงเฮงกันหน่อยค่ะ

แต่อันเนี้ยศูนย์ศูนย์สี่เนี่ย คุณชยามิชัยเขาฝัน
ดิฉันก็เลยอ่าหาซื้อศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่อะไรเงี้ย
ซื้อมาขอบคุณนะจ๊ะเพื่อน

คนที่ที่ไม่ถูกอย่าเสียใจค่ะ
งวดหน้าเรายังมีโอกาส
หรือไม่งั้นก็หยุดเล่นไปก่อนหยุดเล่นไปก่อน
อีกสิบห้าวันเจอกันใหม่ อีกสิบห้าวันเจอกันใหม่
ฟังแล้วเหมือนจะดีเอ๊ะพอบอกหยุดเล่นไปก่อน

คนนี้มาวินกันเลยคุณค่ะ
ตามติดกันเลยนับกันไม่ไหวแล้วนะคะ
สำหรับพี่อ๋อมสกาวใจค่ะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนคนให้โชคก็ลูกชายเขานั่นแหละ
เจ้าพ่อจอมทัพค่ะสำแดงฤทธเดชอีกแล้วค่ะ
ให้โชคแม่อ๋อมสามตัวหน้าแล้วก็สามตัวท้าย

หมื่นหก วันนี้ได้สบายเลย
แล้วแม่ถอยมาแม่บอกว่าซื้อมา๒๕ใบ
ก็พอได้กำไรให้ชื่นใจอยู่บ้าง
แต่ว่างวดหน้าเนี่ยแม่อ๋อมบอกว่าลูกชาย
แม่ขอรางวัลที่หนึ่งบ้างนะลูกนะ
เฉียดไปก็เฉียดมาหลายงวดแล้วล่ะลูก

สำหรับพี่จิ้งหลีดขาววงเทวันเฮงกับเขาด้วยนะครับ
คนนี้ฟาดไปทั้งหมด สิบสอง ใบ

ได้ขนมกินไปแบบได้เงินไปแบบประมาณ สองหมื่น
เรียกว่าเป็นค่าขนมพอหอมปากหอมคอนะฮะ
อีกสักหนึ่งคนแล้วกันครับกับพี่เมฆวินัยไกรบุตร
คนนี้ไม่ได้ซื้อเองเป็นคุณภรรยาซื้อ
แต่แหมผัวเมียเนาะกระเป๋าตังค์เดียวกันนะฮะ

พี่เมฆบอกว่าได้ทุนคืนค่าอาหารเล็ก

บอกเลยว่าคนนี้ไม่ใช่เซียนแบบการเล่นลอตเตอรี่นะ
แต่ว่างวดนี้ได้มาแบบฟลุกจริงค่ะ

เพราะว่าด้วยความไม่เคยถูกไงคุณผู้ชม
คือพี่บุ๋มก็ไปซื้อเลขท้ายสี่สามคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นเลขปีที่พี่บุ๋มเนี่ยนี่
คว้ามงกุฎนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คุณผู้ชมเออ
ไม่ได้ถูกแต่ไปถูกสามตัวหน้า
เชื่อว่าก็เป็นกำลังใจเล็กน้อย
ให้นางฟ้าทั้งในจอและนอกจอแบบพี่บุ๋มนะคุณผู้ชม
แต่เอาเป็นว่าถ้างวดนี้ใครยังไม่ถูกก็พักไปก่อน
เหมือนที่พี่ฮายบอกว่าอีกสิบห้าวันเอง
งวดหน้ายังมีเสมอฮะเป็นกำลังใจให้ผู้ชมทุกคน